ช่วงนี้คุณผู้ชมใครตาดีมาช่วยกันดูหน่อยนะคะ

กู้ภัยเพชรบูรณ์คนหนึ่งค่ะเขาไปทำภารกิจ
บริจาคของช่วยเหลือนำท่วมที่จังหวัดเลย
เสร็จปุ๊บจังหวะเดินทางกลับเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนเสร็จ

ส่งให้ผู้ร่วมบริจาคว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะ

นี่ไหนคะ

เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ

ใช่เขาบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงอันนี้ดิฉันต้องใช้จินตนาการเหมือนกัน
ฉันมองไม่เห็น ไม่เคยมองอะไรแบบนี้เห็นเลย
ฝากคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยละกันนะคะ
เหตุการณ์สุดร้อนนี้เกิดกับนายจักรพงศ์พรมนนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
อาสาสมัครกู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานหล่มศักดิ์
ที่อำเภอหลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ปรับมาเป็นรถอาสากู้ภัยนะคะ
เขาถ่ายเอาไว้ตอนจอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน
หลังเสร็จสิ้นภารกิจนำของบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมบ้านสูบจังหวัดเลย
วันที่ สาม สิงหาคม
เนี่ยชาวเน็ตเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเงาลางเหมือนผู้หญิง

ดิฉันก็สารภาพดิฉันก็มองไม่เห็น เอาคุณผู้ชมใครเห็นส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะว่าเป็นผู้หญิงนั่งหันข้างหันหน้าหรืออะไรยังไงแบบไหน
คือถ้าถ้าดูจากอันนี้มันคือสติ๊กเกอร์นะ
ที่เห็นเป็น ขาวๆอะ เหมือน สะท้อนแสงด้วยอะคือดิฉันรู้สึกเหมือนมันสะท้อนกับไฟอะ อะไร เออ
ไฟแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เขาติดเอาไว้ที่กระจกรถหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ไปคุยกับนายจักรพงศ์คนนี้เลยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นกู้ภัยมาสิบสี่ปีแล้ว
ช่วยเหลือผู้กู้ภัยผู้ประสบภัยต่างมา
เขาบอกเขาเคยเจอสิ่งเร้นลับด้วยตัวเองในสองครั้ง
อย่างครั้งนี้เขาถ่ายเอาไว้ก็คือเที่ยงคืนเสร็จวันที่สี่สิงหาคม
ตั้งใจจะส่งให้ผู้ร่วมรับบริจาครู้ว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้นแล้วนะ
เขาเดินทางกันไปเนี่ยชายล้วนเลยสามคน
แต่ชาวเน็ตบอกอ้าวแล้วผู้หญิงที่นั่งข้างหลังนั่นคือใครอะ
ลองฟังเขาเล่าหน่อยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันผ่านทาง
เฟซบุ๊กครับเขาดูยังไงไม่รู้ครับว่าเป็นหน้าผู้หญิงแล้วเขาส่งมาให้ดู แล้วเราดูเราเราเห็นว่ามันเหมือนหน้าผู้หญิงไหมครับ ถ้าซูมดูครับข้างล่างแล้วซูมโดยชัดบางคนก็เห็นแต่ผมผมก็เห็นครับ แล้วรู้สึกไงบ้างครับ ผมก็ไม่เหมือนเขามาขอบคุณหรืออะไรสักอย่างพี่เพราะว่าเราก็ตั้งใจไปช่วยเขาแต่อุปสรรคในการเดินทางอะเยอะ
ครับตั้งแต่ขากลับจากตัวเมืองมา
ปกติขับรถแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
แต่วันนั้นมันขับรถมาสี่ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่คนจะเห็นนะคะ
คงเป็นวิญญาณหญิงสาวที่เสียชีวิตพร้อมลูกเมื่อหลายวันก่อนตามมาขอบคุณละมั้ง
เพราะว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจวันนั้นกว่าจะสำเร็จได้
เขาบอกมีอุปสรรคเยอะเลยนะคะต่างจากปกติ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เลยเล็งทะเบียนของตัวเองไปซื้อสลากงวดนี้ซะเลยค่ะ